ช่วงนี้เราเห็นหลายคนนะครับตั้งใจทำดีเพื่อพ่อ
ตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนได้กราบ
ถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวังนะครับ
ต้องคุมเข้มเรื่องของเครื่องแต่งกายต้องสุภาพเรียบร้อยนะครับ
ทำให้หลายคนก็อาจจะเป็นกังวลว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนั้น
อาจจะไม่ถูกระเบียบแบบแผนเท่าไหร่นัก
แต่ว่าน้ำใจงอกงามทั่วทุกพื้นที่ครับ
และน้ำใจของคนในวงการบันเทิงอย่างคุณกะละแมพัชรศรีนั้น
ก็ไปจัดหาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมาให้บริการประชาชนได้หยิบยืมกัน

เพราะว่าหลายคนยืมแล้วก็เอามาคืนด้วยนะครับ
เนี่ยครับนำบัตรประชาชนมาแลกเอาชุดไป

ได้ครบทุกชุดเสื้อผ้ารองเท้าครับ
หลังจากที่มีประชาชนบางส่วนไม่สามารถเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังได้นะครับ
เนื่องจากการสวมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรวมทั้งรองเท้านั้นอาจจะไม่สุภาพ
ประกอบกับบางคนไม่มีทุนทรัพย์มากเพียงพอ
พิธีกรชื่อดังอย่างคุณกะละแมพัชรศรีครับ
ขอทำหน้าที่เป็นจิตอาสาที่ดี
เต็นต์ให้บริการยืมเครื่องแต่งกาย
บริเวณหน้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ขอรับบริจาคเสื้อเชิดสีดำและรองเท้าหุ้มส้นสีดำ
ทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชายนะครับ

ซึ่งใครที่มีสิ่งของดังกล่าวและสนใจจะร่วมบริจาค
สามารถนำสิ่งของไปมอบให้กับเธอได้
ที่เต็นท์บริเวณด้านหน้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ